ซึ่งเรามีการแถลงข่าววันนี้กันด้วยครับ
ในรายการนี้นะครับก็จะเป็นรายการรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีครับ
เข้าร่วมการแข่งขันประเภททีมชาย แปด ทีม ทีมหญิง แปด ทีม รวม สิบหก ทีมนะครับ

นายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลก็บอกว่ารายการนี้ถือเป็นการวางรากฐานระดับเยาวชน
เพื่อการพัฒนาไปสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติในอนาคต
โดยการแข่งขันรายการนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบสอง เมษายน
ที่ยิมเนเซียมหนึ่งมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ